เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ

จังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย

ในวงเงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท

ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาส

ได้วางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศ

ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติ

อยู่ในความฝันของกลุ่มผู้กุมอำนาจ

ให้สภาพิจารณาในวันนี้นะคะ

ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน

แล้วก็สถานการณ์ไวรัสโควิด
วันนี้ดิฉันจะโฟกัสไปในเรื่องของงบประมาณที่ดูแลกลุ่มเปราะบางทางสังคม

กลุ่มเปราะบางไม่ได้รับความคุ้มครอง
ตามมาตรการคุ้มครองทางสังคมแต่อย่างใดค่ะ
รวมทั้งพี่น้องประชาชนไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม

ในสถานการณ์วิกฤต ไวรัสโควิด
ในประเทศไทยจะมีคนจนเพิ่มขึ้นถึงสิบเอ็ดล้านคน
และจะมีอีก ยี่สิบห้า ล้านคนที่ต้องตกงาน
ในประเทศไทยซึ่งมีแรงงานนอกระบบกว่า ยี่สิบ ล้านคน
ซึ่งจะเป็นครึ่งหนึ่งของแรงงาน ในประเทศและทั้งหมดนี้อยู่ในระบบของประกันสังคม
ซึ่งต้องมาเอ็กซเรย์กันค่ะว่ามาตรการต่างๆของรัฐนั้นได้เข้าถึงทุกคนหรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน แอปเราไม่ทิ้งกัน
แอปเราชนะหรือแอปหมอพร้อมหรือแอปเป๋าตัง

เรามาดูมาตรการเยียวยาต่างๆหากเป็นผู้มีรายได้น้อยหรือขาดรายได้
รัฐบาลก็ไม่ได้สนใจที่จะใช้ระบบสวัสดิการเข้ามาช่วยเหลือ
ด้วยวิธีการโอนเงินตรงเข้าบัญชี หรืออาจจะใช้ แบบเลข สิบสาม หลักที่อยู่ในบัตรประชาชน
เพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่บ้านโดยไม่ต้องอดหยาก
อย่างเช่นในกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
มีเด็กผู้ชายเข้าไปขโมยมาม่าแล้วก็น้ำดื่มนม
เพื่อไปประทังชีวิตของพ่อขณะที่พ่อต้องตกงานตัวเขาต้องถูกเลิกจ้าง
จะเห็นว่านี่คืออีกภาพหนึ่งนะคะที่ได้เกิดขึ้นในสังคมยุคปัจจุบันนี้
จากการทำงบประมาณของหน่วยงานสภาพัฒน์ก็ตามสำนักงบประมาณก็ตามค่ะ
ท่านเคยทราบไหมคะว่ากลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้ด้อยโอกาส
ที่ประกอบอาชีพเหล่านี้ จะต้องถูกทดแทนด้วยเครื่องจักร
โลกยุคหลังไวรัสโควิดก็มีแนวโน้มสูงขึ้นที่จะถูกแทน
ด้วยเครื่องจักรและหุ่นยนต์โดยเฉพาะเมื่อเกิดโรคระบาดเช่นนี้
ทำให้นายจ้างอาจต้องหันไปใช้เครื่องจักรมาทดแทนแรงงานแทน
ปรากฏว่าในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ รัฐบาลกลับมีการจัดสรรเงิน
ในการเสริมสร้างศักยภาพและการแข่งขันเพียง สิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ต้องถือว่าต่ำที่สุดในยุทธศาสตร์ทั้งหกด้าน และก็เป็นการจัดสรรงบประมาณที่ไร้ทิศทางไม่สอดรับกับภาวะเศรษฐกิจของประเทศ
การค่ะหันมาดูกันค่ะว่ารัฐบาลได้ใช้นโยบาย
Work from Home ให้กับพนักงานลูกจ้างของรัฐและเอกชน
ก็จะเห็นว่าระบบอินเทอร์เน็ตได้ช่วยให้หลายอาชีพอยู่รอด รวมถึงการค้าขายออนไลน์
แต่ในแผนการใช้งบประมาณของรัฐบาลฉบับนี้กลับไม่มีการส่งเสริม
การเรียนรู้ทางออนไลน์ไม่สนับสนุนการเสริมสร้างทักษะอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้กับกลุ่มเปราะบางเหล่านี้
เพราะบางพื้นที่อินเทอร์เน็ตเข้าไปไม่ถึงหรืออินเทอร์เน็ตไม่เสถียร
และก็ค่าอินเทอร์เน็ตที่แพงเกินไป รัฐบาลควรจะมีการอบรมทักษะ
แล้วก็ใช้งบประมาณของทางราชการ ไปจ่ายให้บริษัทเอกชนเพื่อช่วยให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตแพงๆ
อาจจะแบ่งระยะเวลาของการช่วยเหลือเป็นสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปี
เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าหรือคนตัวเล็กตัวน้อยได้ลุกขึ้นมายืนอย่างเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ท่านประธานคะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันต้องกล่าวถึงนั่นก็คือท่ามกลางการระบาดของไวรัสโควิด
ผลสำรวจชี้ชัดว่าผู้หญิงเป็นหนึ่งในกลุ่มเปราะบางและเป็นกลุ่มแรงงานที่จะต้องเสี่ยงที่จะตกงานมากที่สุด
เพราะอาชีพที่ว่างงานสำหรับแรงงานหญิงก็คือพนักงานบริการและขายของหน้าร้าน

นี่ก็คือจะเห็นว่าอัตราการว่างงานของวัยแรงงานถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านคน
คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของวัยแรงงานหลายคนนั้น

ที่ต้องแบกรับภาระของครอบครัว และเผชิญชะตากรรมในภาวะวิกฤตไปพร้อมกัน
ท่านประธานคะหันมาดูงบประมาณทางด้านสังคมสงเคราะห์
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเทียบกับปี สองพันห้า
ถูกตัดไปเกือบหนึ่งแสนล้านบาท

งบทางด้านสังคมสงเคราะห์จำนวน สามแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบหก บาท
ถูกตัดไป เก้าหมื่นสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท

โครงการต่างที่นายกรัฐมนตรีไปสัญญากับประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นโครงการมารดาประชารัฐ
ตั้งคันจะจ่าย สามพัน บาทต่อเดือน

ค่าดูแลเด็ก สองพัน บาทต่อเดือนไปจนถึงอายุ หก ปี

โรงพยาบาลทางผู้สูงอายุ
ที่จะต้องมีทุกอำเภอทั่วประเทศไทย
นี่เป็นเพียงแค่สัญญาลมปากท่านตระบัดสัตย์
ท่านหลอกลวงประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
เพียงเพื่อให้ท่านได้กลับมาประเทศอีกครั้ง

การจัดการของประกันสังคมให้แก่ผู้สูญเสียรายได้
สิบเก้า ถ้าท่านทำให้เกิดการตกงานเป็นจำนวนมาก

คาดว่าจะถึง สองจุดห้า ล้านคน
แต่งบประมาณเหล่านี้กลับถูกตัดอย่างมีนัยสำคัญ

ปล่อยให้ประชาชนตกงาน

ปล่อยให้ประเทศชาติรอวันล่มสลายค่ะ
มาตรการเหล่านี้ไม่มีมาตรการเฝ้าระวังแล้วก็ไม่มีแผนรองรับ
จนกระทั่งทำให้สถานการณ์ไวรัสโควิดเกิดแผลเป็นค่ะ
เกิดแผลเป็นทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม
นั่นหมายถึงว่าแผลเป็นก็คือสิ่งที่ประชาชนได้รับจากผลกระทบของไวรัสโควิดอย่างต่อเนื่อง
และยาวนานไม่มีโอกาสฟื้นตัว
แม้กระทั่งการแพร่ระบาดจะหายไป
เจ้าของกิจการขนาดเล็กสิ้นเนื้อประดาตัว
ไม่มีเงินทุนที่จะเริ่มกิจการใหม่
แรงงานถูกเลิกจ้างอย่างถาวร
แล้วไม่มีโอกาสจ้างงานใหม่

รัฐบาลออกมาตรการอะไรบ้างที่จะบรรเทาทุกข์
แล้วก็ประคับประคองให้เขาสามารถเข้าสู่
การฟื้นตัวของเศรษฐกิจและฟื้นฟูสังคม

วัคซีนคือตัวยาที่จะมายับยั้ง
การแพร่ระบาดการกระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า
รัฐบาลขาดความจริงใจต่อกลุ่มเปราะบาง
ในการนำวัคซีนไปฉีดให้พวกเขา
นับตั้งแต่การลงทะเบียนด้วยแอปต่าง
การให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีสาธารณสุขที่พูดกลับไปกลับมา
ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นทั้งคุณภาพของวัคซีน

กลุ่มเปราะบางจะต้องทนอยู่กับความเสี่ยง
ที่ขาดรายได้นานเกินไป
การได้รับวัคซีนก่อนก็จะทำให้
พวกเขาลดความเสี่ยงน้อยลงและเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ต่อไปค่ะท่านประธาน
ในภาวะวิกฤตเช่นนี้การบริหารความหวังของประชาชน
คือสิ่งสำคัญที่รัฐบาลได้ให้ความหวังไว้
ว่าจะเอาความสุขของประชาชนกลับคืนมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
ภายใต้การบริหารของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ท่านกลับมาเป็นผู้ทำลายความหวังของประชาชนคนไทยเสียเอง
ท่านกลับมาเป็นผู้ทำลายความหวังของประชาชนคนไทยเสียเอง
ประชาชนคนไทยเจ็บ เจ็บแต่ไม่จบค่ะ
นั่นก็เพราะความไร้ประสิทธิภาพของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านลาออกเถอะค่ะแล้วเปิดโอกาสให้สภาแห่งนี้
ได้เลือกนายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่ท่านประธานคะ
ดิฉันจึงไม่ขอรับร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เพราะเป็นงบประมาณแบบศรีธนญชัยแบบศรีธนญชัยค่ะ